เครื่องดนตรีพื้นบ้านของคนอีสานในการแสดงหมอลำกลอนนั่นคือแคน
ในขณะที่มีการแสดงนั้นจะต้องมีเสียงแคนคลอกันไปกับเสียงร้องของหมอลำกลอน
เรียกได้ว่าเป็นของคู่กันคือมีหมอลำกลอนก็ต้องมีหมอแคน
โดยหมอแคนจะเป่าให้กับหมอลำกลอนฝ่ายชายและฝ่ายหญิงซึ่งความแตกต่างจะอยู่ที่แคนเป่า
สำหรับหมอลำกลอนฝ่ายชายจะมีขนาดสั้นและเสียงเล็ก ส่วนแคนของฝ่ายหญิงจะมีขนาดยาวและเสียงใหญ่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน